สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภัสราสถานการณ์ฝนบ้านเราช่วงนี้หนักที่สุดตั้งแต่เริ่มต้นฤดูฝนมาเลยนะคะจากอิทธิพลของร่องฝนค่ะ
ช่วงนี้มวลอากาศเย็นจากประเทศจีนกำลังค่อนข้างแรงค่ะดันให้ร่องฝนลดต่ำลงมาพาดผ่านทางตอนกลางของประเทศ
บวกกับลมมรสุมกำลังแรงช่วงนี้เป็นสองปัจจัยหลักเลยนะคะ
ที่ทำให้ฝนบ้านเราหนักขึ้นและจะตกแบบนี้ตลอดทั้งสัปดาห์
รวมถึงฟ้าครึ้มทั้งวันด้วยค่ะพื้นที่ที่มีฝนไปก่อนหน้านี้
อาจจะเกิดภัยธรรมชาติได้นะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมฉับพลัน
น้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มโดยเฉพาะพื้นที่ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอตอนนี้ค่ะ
ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางและภาคตะวันออกมีฝนตกทั้งวันเลยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะค่าเฉลี่ยของฝนวันนี้ค่อนข้างเยอะนะคะอยู่ที่ร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่
พื้นที่ริมทะเลจุดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสามเมตรเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปก่อนค่ะ
กรุงเทพมหานครฝนเยอะเช่นเดียวกันมากถึงร้อยละแปดสิบของพื้นที่ระวังน้ำท่วมขังรอการระบายค่ะ
คุณผู้ชมค่ะฝนรอบนี้ค่อนข้างหนักอาจจะทำให้มีภัยธรรมชาติตามมา
ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก และดินโคลนถล่มค่ะ After the heavy rain period, beware of flash flood, wild water and mud landslide. Have a nice day. สวัสดีค่ะ